ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอ
เรชั่น
สิงค์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะคะ
แต่ว่าเป็นข่าวที่ท้าทายมุมมองของคนไทยกันเองอยู่เยอะทีเดียว

จะมาทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นเลยหรือนะคะ
สองก็คือว่านั่นไงเห็นไหมว่าแล้วว่า
ข้าราชการต้องมีเอี่ยวสีนี้ต้องมีเอี่ยวนะคะ

ทำไมถึงนานถึงจะเห็นจับกันทีนะคะ

กับปฏิบัติการล่าสุดที่นำโดยกรมการปกครองนะคะ

นี่เป็นการหักกันเองของหน่วยงานราชการหรือเปล่า

ท่านแรกค่ะก็เป็นผู้นำเข้าไปในการปฏิบัติงานคราวนี้นะคะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบสำนักการสอบสวน
และนิติการกรมการปกครองสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ

คือผู้อำนวยการองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศ
ด้านต่อต้านการค้ามนุษย์
ผอรณสิทธิ์พฤกษยาชีวะ

ฉันเอาอย่างนี้ก่อนเลยดิฉันควรจะถามท่านนี้
หรือท่านนี้ว่าทำไมสามเดือนคะ
โทษนะคะเรียนเอาเอาความรู้สึกแวบแรก

เป็นผู้ที่นำเรื่องนี้มาบอกหน่วยงานรัฐ

ทำไมสามเดือนนะคะมันของมันเห็นทุกวันนะคะ

ทางด้านองค์การปราบปรามการค้ามนุษย์
ภารกิจ หลักของเราเนี่ย
คือการช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ยก็ อธิบายสั้นๆก็คือ
เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับที่เข้ามาค้าประเวณี
ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม
กับอีกกรณีหนึ่งก็คืออายุเกิน สิบแปด ปีแล้วล่ะ
แต่ว่าเขาถูกบังคับมานะครับ
ทีนี้เนี่ยทำไมที่ เราจะต้อง ใช้เวลาถึง สาม เดือน
เพราะว่าการหาข้อมูลมันมีความละเอียดอ่อน
กว่าจะหาข้อมูลได้ที่จะเชื่อมโยงถึงผู้กระทำความผิด
เราจะต้องเออมีความรอบคอบนะฮะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่า
สถานประกอบการเหล่านี้ครับมีต้นทุนสูง
แล้วเราก็ไม่ทราบอีกว่าเบื้องหลัง
เพราะฉะนั้นการรวบรวมพยานหลักฐานของเราจะต้องรัดกลุ่ม
นะครับหนึ่งในพยานหลักฐานที่สำคัญของเราเนี่ย
ก็คือระบุได้เลยว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ค่ะ
เราระบุได้โดยการที่ น้องคนนั้นๆเนี่ยเขา บอกกับเรานะฮะโดยตรงว่าเนี่ยเขาอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
คือจุดตัดของการไปแจ้งที่กรมการปกครองเนี่ยคือว่ามีกระบวนการค้ามนุษย์
ไม่ใช่ค้าประเวณีถูกไหมคะคือเป้าใหญ่คือค้ามนุษย
ทีนี้พอค้ามนุษย์พอค้ามนุษย์ที่มันเกี่ยวข้องกับสถานประกอบการแบบนี้เนี่ยจุดตัดสองอย่างก็คือหนึ่ง
ต่ำกว่า สิบแปด ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ ถ้าต่ำกว่า สิบแปด เข้าค้ามนุษย์ถูกไหมคะสอง
เขาอายุเกินสิบแปดแต่ถ้าเขาไม่เต็มใจเข้าค้ามนุษย์เหมือนกัน

ไปทำเหมือนแบบเป็นสายลับไปล่อซื้อเอง
ไปหาเป้าหมายเองไปสอบถามเองอย่างนี้เหรอคะ?

คดีนี้มันเริ่มต้นมาจากการที่ว่า
ทางองค์กรของเราได้รับการแจ้ง
เบาะแสจากพลเมืองดีนะครับ
ซึ่งขอปกปิดนามว่าอาจจะมีการ

ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งที่ที่ภาคใต้นะครับ
เราก็เลยส่งสายลับเข้าไปในที่นั้น

แล้วก็จากการพูดคุยกับเด็กคนนั้นนะครับ

ถูกเปิดบริสุทธิ์มานะฮะ

ทำที่ร้านนั้นที่ภาคใต้

มาถูกเปิดบริสุทธิ์ที่กรุงเทพ

ก็สืบทราบมาว่าเป็นนาตาลีเนี่ยครับ

อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเลยจริงๆนะครับ

ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่น้อง

เป็นคนนี้คนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันมีความเชื่อมโยง

เราจึงเชื่อว่าที่เนี่ย
ถ้าสมมติมีน้องเขาเคยมาเปิดบริสุทธิ์

มันจะต้องมีครั้งอื่นอีกแล้วมันก็ต้อง
มีอีกอยู่ข้างในนั้นเราจึง

การฝังตัวของเราเนี่ยจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ

หนึ่งคือต้องให้ผู้ประกอบการข้างในนั้นน่ะ
ไว้ใจเรา เสียก่อนนะ
ในการที่จะขายเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

คือไม่ใช่อยู่ดีจะไปล่อซื้อโดยการปลอมตัว

มันผิดวิสัยครับเข้าไปปุ๊บไประบุว่า
ขอต่ำกว่า สิบแปด ปีมันผิดวิสัย

ต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งโทษ

ผู้ประกอบการแต่ละที่เขาค่อนข้างที่จะระวังตัว
นะฮะส่วนใหญ่แล้วเขาจะ

ประจำมากกว่า นะครับ อ๋อคือต้อง ไว้ใจลูกค้านะ

เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยมันทำเงินให้กับ

มันเป็นความคิดที่ผิดๆของ
ของของคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ

กับเด็กแล้วมันจะกระชุ่มกระชวยเอยจะ

มันมันเป็นความคิดที่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อายุยิ่งเด็กราคาก็ยิ่งสูง

ถ้าเปิดบริสุทธิ์เนี่ยราคาถึงแสน

นะครับ คนที่ยอมจ่ายนี่

คนที่ไปเที่ยวเป็นคนไทยเราหรือว่า
มีทั้งหมดแล้วครับทั้งไทยทั้งชาวต่างชาติ
จากที่ได้คุยกับน้องพวกนี้มา

ที่เราไปเจอเขาในร้านแห่งหนึ่งครับ

แล้วเขาก็บอกว่าเขาถูกเปิดบริสุทธิ์จากร้านนาตารีเนี่ยนะคะ

ทีนี้เรื่องพอสืบกันมา

จากที่ภาคใต้ก่อนแล้วน้องก็ให้เรื่องราวมา

นาตาลีที่กรุงเทพจนชัวร์แล้ว

โท่งเข้าไปแล้วก็จะขอเด็กต่ำกว่าสิบแปด

พอเสร็จแล้วมีการประสานมาที่กรมการปกครอง

รับเรื่องเนี่ยเป็นลักษณะของการค้ามนุษย์

มายังไงถึงเข้าลักษณะการปฏิบัติงาน

คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ทางชุดปฏิบัติการของกรมการปกครองเนี่ยนะฮะ

ก็ต่อเมื่อมีการร้องเรียน
มาผ่านศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทย
จี โอ ก่อน นะฮะแล้วเราก็ประสานข้อมูลกัน ค่ะ
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำการสืบสวน

เรื่องแบบนี้อยู่จริงนะครับมีข้อมูลอยู่
จริงเราก็จะขออนุมัติผู้บังคับบัญชานะครับออกทำการปฏิบัติการ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เข้าไปเนี่ยเป็นของกรมการปกครองทั้งหมดใช่ไหมคะ

มีเจ้าหน้าที่พื้นที่ตำรวจพื้นที่มีบ้างไหมคะ
ตำรวจเราเราจะแจ้งให้เข้ามาร่วมนะครับ
ในส่วนของการปฏิบัติการพอเข้าไปปุ๊บลักษณะที่เข้าไปเนี่ยก็คือ ล้อมแล้วจับเลยไหมคะหรือขั้นตอนมันเป็นยังไงคะผอ ขั้นตอนการปฏิบัติก็คือ
เข้าไปทำการล่อซื้อเพราะว่าเด็กกับคนเชียร์เขาจะไว้ใจแล้วนะฮะ
ถ้าใครเข้าไปกับทางทางนี้เนี่ยก็จะไม่ผิดปกตินะครับ
มันก็พาเพื่อนเข้ามานะฮะแล้วเราก็จะแบ่งไปสองชุด
ชุดแรกเข้าไปก่อนนะครับเราก็ไปดูเป้าหมายว่าเป้าหมายเราอยู่ไหมนะครับ
ถ้าเป้าหมายอยู่เราก็เอาตัวขึ้นข้างบนก็ซื้อนะฮะซื้อบริการขึ้น
ซึ่งการล่อคราวนี้เนี่ยคำว่าเป้าหมายที่จะมัดให้แน่นเนี่ย
คือต้องเป็นน้องต่ำกว่าสิบแปดหรือว่าอาจจะเกินสิบแปดแต่แต่ถูกบังคับคะ

เราต้องใช้เป้าหมายที่ต่ำกว่า สิบแปด อยู่แล้ว เพราะ ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับว่า อ่า
ว่าเขาถูกบังคับหรือไม่จนกว่าจะมีการคัดแยกเหยื่อแล้วนะฮะนะครับ
คัดแยกผู้เสียหายนะเราถึงจะ ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเลยเราจะทราบจาก ค่ะ ค่ะ
จากการพูดคุยกับเด็กเนี่ยหรือจากสรีระของเด็กนะ
ที่เราจะทำให้เราเชื่อว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ
นี่ก็คือเป้าหมายหลักของเราคือเรื่องของเด็กก่อน นะครับ ค่ะ
ซึ่งพอล่อซื้อว่าเป็นต่ำกว่า สิบแปด แน่ๆเนี่ยนะคะ เจ้าตัวน้องที่ต่ำกว่า สิบแปด
ที่เจ้าที่ไปล่อซื้อเนี่ยรู้ตัวไหมคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วกำลังจะโดนเข้าปฏิบัติการ แล้วไม่รู้ครับ

ทีนี้มันมีการขัดขืนหรือว่ามันมีอะไรในระหว่างที่เข้าไปข้างในแล้วปฏิบัติการบ้างไหมคะ
ผู้ประกอบการเอาเอกสารมายื่นให้ดูว่าเขาอนุญาตถูกต้อง
หรือเด็กไม่ได้ต่ำกว่าสิบแปดสักหน่อยหรือยังไงคะ?
ต้องต้องต้องบอกว่าเราเราจะทำการเข้าไปตรึงสถานที่ก่อนนะฮะ
เราจะไม่ให้ทุกคนเนี่ยเคลื่อนที่นะฮะเราจะต้องบล็อกไว้ก่อน

ก็มีผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาใบอนุญาตเนี่ยถ้าเขามีนะฮะ

ซึ่งเขาก็มีใบอนุญาตมาแสดงเป็นใบอนุญาตตั้งสถานบริการประเภทอาบอบนวดนะครับ

จริงคนก็จะเป็นคำถามแรกเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเป็นนาตารีใช่ไหมคะ
แต่อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผอบอกไปแล้วเนี่ยนะคะว่าคืออันนี้เรื่องค้ามนุษย์

แต่คำถามก็คือว่าจริงค้าประเวณีมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมเรา คือคนเชื่อว่า คนเชื่อว่าสถานประกอบการในลักษณะแบบนี้ เชื่อว่าน่าจะมีการค้าประเวณี
ทีนี้ในแง่ของการบังคับใช้กฎหมายดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าความเชื่อนี้มันสามารถจับได้ทุกที่ผอ.
ต้องต้องเรียนว่าเราจะใช้ความเชื่อเนี่ยเข้าไปทำการจับกลุ่มแบบนี้นะครับมันไม่ได้
เพราะว่าสถานที่ของเขาเนี่ยมีใบอนุญาตตั้งสถานบริการนะครับตลอดเส้นถนนรัชดาภิเษกนะครับตั้งแต่แยกพระรามเก้าไปจนถึงแยกลาดพร้าวนะครับ
เป็นโซนนิ่งตั้งฐานบริการนะฮะในเขตกรุงเทพมหานครหนึ่งในสามแห่ง
มีโซนนิ่งของโซนพัฒน์พงศ์หนึ่งแล้วนะครับสองก็คือโซน อาร์ ซี เอ นะครับแล้วก็สามก็คือโซนรัชดาภิเษก
ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำการ นวด อาบน้ำนวดหรืออบตัว นะครับโดยมีผู้บริการให้กับลูกค้า ได้นะครับ อืมค่ะ
แต่ที่ปรากฏก็คือว่าส่วนใหญ่เลยก็คือต้องบอกว่าจะมีการแอบแฝงการค้าประเวณี
ทำกันจนเป็นความเคยชินจนกระทั่งว่า กลายเป็นกลายเป็นเจ้าหน้าที่เห็นเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว แล้วก็สังคมด้วย
เหมือนกับสังคมไปยอมรับแล้วนะฮะทุกวันนี้ว่าให้มีสถานการค้าประเวณีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

สถานประกอบการที่เปิดอาบอบอะไรนะคะถูกแต่เขาไม่ได้ค้าประเวณี
แต่ถ้าเราจะคิดว่าก็เห็นเห็นอยู่ว่าในนั้นมันค้าประเวณี อันนี้ว่าไปตามพฤติการ ต้องชัดเจนแล้วถึงจะ ทำได้ ถูกไหมคะอือฮึ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ซึ่งส่วนใหญ่มันจะล้วงไปไม่ค่อยถึงผู้ประกอบการ
ยากฮะอย่างอย่างเช่นถ้าถ้าจะมีเจ้าหน้าที่สมมุติว่าตำรวจท้องที่จะเข้าไปตรวจเนี่ยนะครับ พอเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวละนะฮะในห้องของเขาเองเนี่ยข้างหน้าเขาจะติดป้ายไว้เลยนะครับ อ่า
จากที่ประสบการณ์ที่ได้พบมาเนี่ยฮะในห้องเขาจะเขียนไว้เลยว่าห้ามค้าประเวณี เหมือนกับเป็นการกันตัวเองไว้ อะ

แต่ว่าถ้ามันเกิดพฤติกรรมนั้นขึ้นก็ไม่เกี่ยวกับเขา

ก็เลยว่าทำไมคนถึงสงสัยว่าเอ๊ะเราก็รู้กันอยู่ทำไมถึงไม่จับคือมันเป็นลักษณะแบบนี้
ขอปิดท้ายแบบนี้ที่ผอรณสิทธิ์ค่ะ
จากการที่เข้าไปปฏิบัติการเนี่ยข่าวมันออกมาบอกว่าสถานประกอบการเนี่ยมีผู้หญิงหมุนเวียนในการให้บริการเนี่ย สี่ร้อย
คนนะแต่ข่าวที่บอกว่าที่ไปได้น้องมาเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนเอง

ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน สี่ร้อย คนเนี่ยถูกต้องนะฮะ เพราะว่าเอ่อจากการที่ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการข้างในนั้นในระหว่างการสืบสวนนะฮะ
เด็กทั้งหมดที่มาขายบริการที่นั่นนะรวมแล้วประมาณ สี่ร้อย คนนะครับแต่ว่าทุกคนไม่ได้มาวันเดียวกันนะฮะ
วันที่น้อยที่สุดจะเป็นวันจันทร์วันอังคารนะครับซึ่งเราปฏิบัติกันวันวันอังคาร เนาะวันอังคาร นะคะ
เราเจอเด็กทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน ซึ่งนั่นถือว่าน้อยนะฮะ ถ้าเราไปปฏิบัติการกันวัน พุธพฤหัสศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ย
เราจะเจออย่างน้อยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คน
มันเกี่ยวยังไงคะวันจันทร์ต้นสัปดาห์มันเกี่ยวอะไรคะ
มันคือพฤติการของคน เที่ยว อ่ามันคือพฤติการคน เที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าอาจจะเป็นวันจะเข้าวันหยุดละ อะก็ขอมาเที่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่าคนจะเริ่มเยอะ คน เที่ยว อ๋อค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อวานที่ปฏิบัติการกันเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนที่ได้ ตัวผู้หญิงไปเนี่ยนะคะครับ
น้อง๑๒๑คนเป็นคนไทยกี่คนต่างชาติกี่คนเราแยกได้แล้วหรือยังคะ?
แยกได้แล้วครับเป็นคนไทยยี่สิบสามคนครับนอกนั้นเป็นต่างชาติครับ
แล้วใน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยนะคะ

คนไทย ยี่สิบห้า และที่เหลือเนี่ยนะคะเป็นต่างชาติ
ทีนี้ถ้าแบ่งโดยการแบ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดมีกี่คนคะ
ต่ำกว่า สิบแปด ตอนนี้นะครับที่เจอชัดเจนจากการคัดแยกผู้เสียหายเมื่อคืนนี้นะครับ
จากทางทีมนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็ทางทีม เจ้าหน้าที่นะครับ
ก็เจออยู่เดี๋ยวนะเมื่อวานเก้า เจ็ดคนที่ต่ำกว่า สิบแปด

ใช่ครับ แต่ที่ต่ำกว่า สิบแปด โดยโดยโดยหลักฐานชัดเจน เช่นพาสปอร์ตหรือว่าบัตรบัตร ประจำตัวประชาชนเขาเนี่ยคือ สาม คนอันนี้คือชัดเจนบัตรประจำตัวประชาชนอ่า
มีบางส่วนที่หลัก ฐานชี้คนละแบบด้วยเหรอคะ? ใช่

ใช่ครับจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับบางบางทีเนี่ยต้องเข้าใจว่าหลักฐานไม่ปลอม แต่การได้มาของหลักฐานอย่างเช่น เอกสารที่ไปยื่นขอหลักฐานนั้นๆเนี่ยอาจจะปลอม

หรือบางทีเนี่ยแค่บอกปากเปล่า แค่บอกปากเปล่าว่าฉันมาจากที่ไหนอายุเท่าไหร่เจ้าที่ก็ทำเอกสารให้แต่อันนั้นอาจจะราคาเยอะหน่อยค่ะ

ต่ำกว่าสิบแปดที่ชัวร์แล้วเนี่ยทั้งหมดสามคนใช่ไหมคะ?
ต่ำกว่า สิบแปด ที่ชวนและมีเอกสาร สาม คน

แต่ที่ที่ค่อนข้างแน่ใจแต่เอกสารยังยันไม่ได้ในอีกกี่คนคะ
อีกอ่าอีกอีกอีกหกคนฮะ

ค่อนข้างแน่ใจเพราะว่าในระหว่างการสัมภาษณ์น้องเขาบอกกับเราเอง ว่าเนี่ย อายุ เขา ต่ำกว่า สิบแปด จะสิบหก สิบเจ็ด อะไรเอ่ยก็ว่าไป ฮะ เขาบอก เอง ว่าอายุเขาเขาต่ำกว่าสิบแปดอ่า
แล้วเขาก็บอกต่ออีกว่าเอกสารที่เขาได้มาเนี่ยเป็นเอกสารที่เขาไปทำขึ้นมาเอง
มีการว่าจ้างการว่าจ้างจากไหนจากคนในร้านนาตาลี

ว่าจ้างให้ทำราคา สองหมื่น สามหมื่น บาท
ในส่วนของเด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดมีคนไทยกี่คนคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันเป็นคำถามใหญ่มากสำหรับการทำงาน ขององค์กรรัฐกันเองนะคะ
แล้วก็ในพื้นที่เอางี้ในฐานะนักข่าวพูดเนี่ยคือพื้นที่ห้วยขวางเนี่ยเกิดเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่อนเป็นโต๊ะบอล
หรือใดก็แล้วแต่เนี่ยจะเกิดซ้ำซากคำถามคือว่ากรมการปกครองมาเพราะว่าตำรวจมีปัญหาจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะพื้นที่ของสนห้วยขวางเนี่ยมักจะมีข่าวในลักษณะคล้ายๆ
แบบนี้อยู่ค่อนข้างจะเป็นระยะนะคะ แล้วพอมาปฏิบัติการนี้นำโดยกรมการปกครองสังกัดกระทรวงมหาดไทยคำถามก็คือว่า ทำไมไม่เป็นตำรวจพื้นที่หรืออย่างน้อยก็ทำไมไม่เป็นตำรวจแม้ว่าจะเป็นหน่วยอื่นส่วนอื่นก็ตามทำไมข้ามไปเป็นมหาดไทยได้คะ
เข้าโดยยังไม่ได้ประสานกับหน่วยงานอื่นนะครับแต่ว่า เราก็ได้ไปประสานที่หน้างานละนะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้ข่าวมันรั่วนะครับเพื่อสวัสดิภาพของเด็กไว้ก่อน ค่ะ อืม
งั้นแสดงว่าตำรวจก็เกี่ยวข้องจริงใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าเจอโพยเจอรายชื่อเจอหมดเลยว่าจ่ายให้ใครบ้าง
อันนี้อันนี้ไม่ทราบว่าว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือไม่นะฮะแต่ว่าเรื่องถ้าเรื่องของโพยแล้วเนี่ย โพยที่ว่าจ่ายให้เจ้าที่รัฐเนี่ยนะครับเราไปพบอยู่ที่เคาน์เตอร์จริงนะฮะแต่เพียงแต่ว่ารายชื่อในนั้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายชื่อหน่วยงานหรือรายชื่อบุคคลนะครับเราไม่ทราบเลยตอนนี้ว่าว่าเป็นรายชื่อ ของคนที่เป็นเจ้าที่รัฐจริงหรือไม่นะฮะ และเป็นหน่วยงานของรัฐจริงหรือไม่นะครับตอน นี้เราไม่ทราบ ค่ะ ค่ะ คือมองจากจากคนนอกนะคะหรือคน
ข่าวคนอ่านข่าวเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการที่มหาดไทยเข้าไปแม้ว่าจะเป็นผู้แจ้งจะเป็นคนอื่นก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าการที่มหาดไทยเข้าไปเนี่ย อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะคือคนก็เริ่มจะมองภาพที่ไม่ดีไปตำรวจแล้วโพยไม่รู้จริงไม่จริงเนี่ยนะคะแต่ว่ามองไปที่ตำรวจแล้วและยิ่งมหาดไทยเข้าเนี่ยนะคะ มหาดไทยหักตำรวจป่ะคะ อ๋อมิได้ครับ เราทำงานนี้ต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับเพราะทุกครั้งที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองออกทำงานเนี่ยนะฮะเราจะทำงาน

แย้งหรือต้องอธิบายอะไรกันกับสตชป่ะคะ อ๋อคงคงไม่ต้องอะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการทำงานตามหน้าที่ปกติอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล นะครับที่ทุกหน่วยงานคงต้องร่วมมือกันนะครับซึ่งซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการจับกลุ่มแล้วเนี่ยทุกหน่วยงานก็ได้มาร่วมกันนะครับทาง ค่ะ
ไปทำงานเดิมที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ แล้วสนนราคาเนี่ยสูง เวลาเข้าไปไม่ใช่อยู่ดีก็ไปร้องขอเด็กสิบแปดมาเป็นผู้ให้ บริการได้เขาทำเงินกันขนาดไหนคะ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เอาอย่างที่อันนี้ที่พอมีข้อมูลนาตาลีเนี่ยทำเงินขนาดไหน
เด็กไม่ว่าจะต่ำกว่าสิบแปดไม่สิบแปดก็แล้วแต่เขาได้เงินกันวันหนึ่งเท่าไหร่
เขามีผู้หญิงกันแล้วก็แบ่งเงินกับคนให้บริการกับคนคุมหรือเจ้าของเนี่ย
เขาแบ่งอะไรยังไงกันบ้างคะ ครับคือเอ่อ วันแรกที่ผมได้เข้าไปที่ร้านนี้นะฮะ
ถึงขนาดตกใจว่าเฮ้ยนี่คืออะไรตลาดสดเหรอคนเยอะมาก
พลุกพล่านมากนะครับคนเข้าคนออกบ่อยมากนะฮะแล้วก็เอ่อ
ถึงกับตกใจว่า ในหนึ่งวันเนี่ย เขามีเงินเข้าประมาณ ห้าแสน บาทต่อวันนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งได้ทราบตัวเลข ต่อเดือนของเขาคือ
อยู่ระหว่างที่ สิบห้า ล้านถึง สิบเก้า ล้านนะครับเพราะได้เห็นบัญชีของเขา
นี่คือผมเองก็ตกใจเหมือนกัน เพิ่งจะทราบในวันนี้เองว่าเงินมันเยอะมากขนาดนี้
ส่วนตัวตัวคนเชียร์นะฮะได้ไปสอบถามรายได้ของเขาแต่ละเดือนเนี่ยเจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก ต่อเดือนครับใช่ครับ ต่อเดือน ต่อเดือน แค่เป็นคนเชียร์นะคะ
ถูกต้องครับและในนั้นมีคนเชียร์ประมาณ หกถึงเจ็ด คนแค่คนเชียร์อย่างเดียวเนี่ย เจ็ดแปด ล้านแล้ว เขา
เราสามารถจะแบ่งสัดส่วนชัดไหมคะว่าเด็กที่ถูกไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนที่เต็มใจแล้ว
แล้วก็อายุเกินสิบแปดแล้วก็ตามเนี่ยคือเขามีลักษณะสัดส่วนการแบ่งการทำธุรกิจประเภทค้าแบบนี้
เขาแบ่งกันแบบไหนคะ ก็คือ อายุน้อยราคาก็จะยิ่งสูงนะฮะ
ถ้าอายุเอ่อมากขึ้นราคาก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับที่นี่เนี่ยถ้าอายุน้อย
รูปร่างหน้าตาดีหน่อยเนี่ยจะราคา ห้าพัน บาทขึ้นไป ไปจนถึง แปดพัน อืม
เก้าพัน หมื่น หมื่นห้านะครับ หมื่นห้านี่เป็นปกติของที่นี่อยู่นะฮะ
ถ้าพิเศษกว่านั้นหน่อยอาจจะ ถึงหนึ่งแสนอย่างที่ว่าไปต้นนะฮะ
ก็คือเปิดบริสุทธิ์ ถ้าเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม
จะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็มีคนยอมจ่าย ค่ะ
ในราคานี้ และที่สำคัญคือมีคนเที่ยวซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันเองด้วย
ต้องครับมีครับ ค่ะสุดท้ายจริงๆค่ะมีข้อมูลที่ยังไม่ได้แจ้ง
หน่วยงานภาครัฐอีกป่ะคะว่าที่ไหน เวลาของรายการนะคะ มีครับ
เดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีกขอให้ ประสบความสำเร็จถ้ามีปฏิบัติการ
เพื่อช่วยเหลือคนแบบนี้อีกนะคะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมตามต่อได้นะคะกับทีมข่าวของไทยรัฐนะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป